ขออนุญาตไปที่คดีของคุณสุเทพซะหน่อยนะครับ

แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ

สารดีกาพิพากษายกฟ้อง
กรณีโครงการก่อสร้างอาคารที่ทำการสถานีตำรวจทดแทน สามร้อยเก้าสิบหก แห่ง
เป็นเหตุให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รับความเสียหายเป็นเงินจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท
แล้วก็โครงการก่อสร้างอาคารที่พักอาศัยจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสาม หลังหรือว่าแฟลตเนี่ยนะครับ
เป็นเหตุให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รับความเสียหายเป็นเงินจำนวน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท
อกจากนั้นปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐเรียกรับเงินจากผู้รับจ้าง
เป็นเงินรวมทั้งสิ้นอีก เก้าสิบเอ็ด ล้านบาท
ที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตหรือปปช.

เนื่องจากเมื่อวันที่ยี่สิบกันยายนปีหกห้า
สารดีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
พิพากษายกฟ้องนายสุเทพกับพวก
เป็นจำเลยที่หนึ่งถึงจำเลยที่หก
ก็อย่างที่เรียนชื่อให้คุณผู้ชมได้ทราบไปตั้งแต่ต้น
มีคุณสุเทพเทือกสุบันพลตำรวจเอกปทีป ตันประเสริฐ
อดีตรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจตรีสัจจะคดฮิรัน
จำกัดแล้วก็นายวิศนุวิเศษสิงห์
ท้ายที่สุดแล้ววันนี้อย่างที่คุณสุเทพให้สัมภาษณ์ก่อนจะไป
รับฟังศาลท่านว่านะฮะก็
คุณสุเทพก็เข้าไปฟังศาลศาลฎีกาพิพากษายกฟ้อง อ่าอันนี้ก็แจ้งความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้ทราบกันหน่อยนะครับ ค่ะ ค่ะ